เอาไปดูเจ้าตรุษจีนครับเจ้าตรุษจีนเป็นวัวแปลกเพราะว่ามันมีสองหางครับคุณผู้ชมครับนะครับเจ้าของเชื่อเหลือเกินว่าเกิดมาให้โชคฉันแน่ๆเจ้าตรุษจีนเนี่ยนะมีคนมาขอซื้อเจ้าของบอกเมินซะเถอะฉันรักมากฉันไม่ขายนะครับเพื่อนบ้านกับเด็กๆชอบสิครับ ยิ่งเด็กๆเนี่ยก็มาดูกันว่าไอ้เจ้าตรุษจีนสอง

เกินไปพี่อาวุธก็ภาวนาต่อกงใบเตยชื่อสารนะกงใบเตยเนี่ยขอให้ลูกวัวปลอดภัยนะ
คุณผู้ชมครับมันเหมือนปฏิหารพี่เขาบอกลูกวัวมันก็หายใจเฮือกขึ้นมาฮะ
นี่แหละครับเมื่อสำรวจที่ตัวลูกวัวพบว่ามันมีสองหางแบบนี้ฮะ
นี่นี่นี่จับอยู่หางขวาอันนี้หางซ้ายเออมันแปลกดีเหมือนกันนะครับ
หางที่ออกมามันสั้นกว่าหางลูกบัวทั่วไปมีความยาวประมาณสักยี่สิบเก้าเซนติเมตรเท่านั้น
ก็เลยตั้งชื่อว่าเจ้าตรุษจีนครับ จากวันนั้นครอบครัวก็เลี้ยงดูเจ้าตรุษจีนเป็นอย่างดีครับ
เชื่อว่าลูกวัวตัวนี้มาให้โชคพวกเขาแน่แล้วมันก็เป็นจริงอย่างนั้น
เพราะครอบครัวมีโชคมีลาบมีเรื่องราวดีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
เพื่อนบ้านกับเด็กในหมู่บ้านนะแปลกนะครับก็มาดูสิครับเจ้าตุ๊ดจีนนะฮะ
ยิ่งหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วก็โอ๊ยนึกว่ามีงานนะครับ
เด็กมาดูเจ้าตรุษจีนกันเยอะหน่อยนะครับมีคนมาขอซื้อ ทั้งแม่มัน
แม่ตุดจีนเนี่ยนะกับไอ้เจ้าตุดจีนเนี่ยนะเจ้าของไม่ขายหรอก
ขายเท่าไหร่ฉันก็ไม่ขายเชื่อว่าเป็นสิ่งดีประจำครอบครัวน่ะ
ให้โชคให้ลาบนะครับส่วนไอ้ตุ๊จีนมันก็กินนมแม่มันนะครับ
แล้วก็เล็มย่าขับถ่ายตามปกติเออมันก็แข็งแรงดีนะ นะครับ
แม่แน่นอนครับแม่วัวมันก็ทั้งรักทั้งหวงเจ้าตุ๊จีนนะครับ